บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เขาจะแจกมอไซค์ให้ครบร้อยคัน อุ้ยตื่นเต้น
อะวันนี้หนึ่งในนั้นหนึ่งในร้อยคันจะเป็นของใคร
ไปติดตามกันเลยที่สตู ดิโอ แจกโช ค สตูดิโอแจก โชค
ใหญ่บึ้ม ใหญ่ยักษ์ ใหญ่กว่าที่เคย
ที่เราขยายใหญ่ก็เพราะมูลฝาจำนวนมหาศาลจากพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ
จำนวนเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
นี่คือปรากฏการณ์ที่พี่น้องชาวไทยทุกคนอยากจะพลิกชีวิตตัวเองใหม่อีกครั้ง
เพราะฉะนั้นหากใครยังไม่ส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณ

ยังคงแจกกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคันแจกทุกวัน
และแจกล้านทุกเดือนครั้งแรกแตกแจกไปแล้ว

ด้า New Click หนึ่งสองห้านะคะ
เรียกว่าขับขี่ไปไหนก็หล่อขับไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดี

งั้นมาร่วมกันในกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ยังมีโอกาสยังมีเวลานะที่จะส่งมาร่วมรุ้นโชคกับเรานะครับ

น้องสองคนวันนี้ดูสดใสเนอะ

เป็น อะไรเป็นอะไรมันโดนใจใช่ไหมอะไร
มันโดนเหยียบ

โดนใจบ้าอะไรมันเหยียบเท้าทำไมเนี่ย
ขยับใกล้ไปนิดนึงขอโทษ

แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปจับแจกโชคกัน

โกยเลย
เอาอีก เอาอีกสูงอีกสูงอีกโอ้ยอีกไม่ได้นะคะยังไม่ได้นะคะ
โกยเลยค่ะ โกยค่ะ นิดเดียว โกยได้ แล้ว เอา เอา อีกนิดเดียว ได้ แล้ว
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณปริญญาอันอานขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ

ใช่แล้วค่ะถ้าใครอยากโชคดีแบบนี้นะให้ติดตามรายการตลอดข่าวกันให้ดีเก้าโมงครึ่งมีนัดกันทุกวันจ้า
ย้ำกันตรงนี้นะครับเขียนบีบส่งเขียนบีบส่งก็คือเขียนแล้วก็บีบส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย ใช่
ค่ะก็สามารถส่งมาได้นะคะที่กล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศเลยหรือจะส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ก็ได้นะ
แต่กติกาจริงเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที